อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เขาล่าตัวแล้วก็เปิดวาร์ปกันวุ่นวายมากเลยใน เฟซบุ๊กตอนนี้ก็คือ อืม
คือเป็นคลิปของวัยรุ่นตีกันแต่ว่ามันเป็นผู้หญิงตบผู้หญิง

ผู้หญิงสองคนเนี่ยถูกตบถูกกระทืบลงไปกองกับพื้นแล้วก็ยังไม่หยุดเนี่ย
ทำร้ายที่หน้าทึ้งผมแล้วก็ลากไปตามพื้นโดยที่มีเสียงหัวเราะของผู้ชายหลายคนด้วยนะคะ
คือไม่ได้ห้ามเหมือนลักษณะของการเชียร์
หัวเราะแบบทะเบียนบ้านอยู่ไหนไหนขอดูหน้าหน่อยซิ
แล้วก็เนี่ยค่ะฉีกทึ้งเสื้อผ้าเขาจนขาดวิ่นหมดเลย
เขาก็พยายามที่จะแบบหนีออกมาแต่มันทำไม่ได้ค่ะ
ขณะที่คนถ่ายก็เอาตามไปดูซิเป็นเสียงผู้ชาย
แล้วก็หัวเราะกันดังลั่นเลย
คือในคลิปเนี่ยลักษณะพูดคุยกันเหมือนพูดจาดูถูกผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
แล้วก็พูดทำนองว่าผู้หญิงสองคนนี้เป็นฝ่ายผิด
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมันนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ
นี่เป็นความรุนแรงที่ผิดกฎหมายแน่นอนล่ะ
ตอนนี้ทางเพจเนี่ยโพสต์คลิปนี้แล้วก็ยังมีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งด้วย
เป็นการเปิดวาร์ฟทั้งหน้าแล้วก็ชื่อเฟซบุ๊คของกลุ่มผู้ชายที่คาดว่าอยู่ในคลิปนี้เนี่ยแหละ
ก็มีการเล่านะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะพฤติกรรมก็ไม่ได้ดี
เคยก่อเหตุรุมข่มขืนที่ห้องน้ำวัดช่องลมมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ไม่ใช่เรื่องยากที่จะหาตัวกลุ่มผู้ชายที่อยู่ในคลิปเลย
คะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ไปตรวจสอบมาแล้วด้วยนะคะที่ตำรวจภูธรสมุทรสาครเขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่วัดช่องลมแต่ไม่ใช่คลิปปัจจุบันคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วค่ะแล้วตำรวจเขาก็เรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายไปหมดแล้วด้วย สรุปคลิปเก่านครับะคะ แต่ยังคงมีการแชร์กันอยู่นะฮะก็โอ้โหเป็นภาพที่ไม่รู้วัยรุ่นสมัยนี้ทำ
ถึงได้โหดอะไรกันขนาดนี้นะฮะแล้วก็มีผู้ชายร่วมเชียร์กันแทนที่จะห้ามกันก็ไม่ห้าม คืออย่างที่บอกโลกโซเชียลดาบสองคมนะคะหลายคนอาจจะคิดว่านี่คือการโชว์ความเจ๋งความเก๋าของตัวเองแต่เนี่ยแหละค่ะคือหลักฐานมัดตัวคุณว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่น่าชื่นชมเลยครับ